ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกเนี่ยราคากำลังดีเลยนะ
ชาวสวนก็เตรียมจะเก็บไปขายแต่ปรากฏว่าคุณมันน่าเจ็บใจ
ตรงโจรร้ายเนี่ยมาแอบตัดทุเรียน
คราวนี้มาแอบตัดทุเรียนของชาวสวนไปสี่สิบกว่าลูก โอ้โหเยอะนะ
ตีมูลค่าก็สองหมื่นกว่าบาท
คุณกว่าจะเลี้ยงกว่าจะโตกว่าจะมาเป็นผลกว่าจะเอาไปขาย
ใช่ และดูคุณอยู่มา
คุณเขาต้องเฝ้าธนุถนอมไม่ใช่แบบว่าปลูกปุ๊บ
วันนี้ปลูกพรุ่งนี้ตัดไปขายได้เลยซะเมื่อไหร่ล่ะ
กว่าจะออกเป็นลูกได้ต้องห่อต้องอะไรไว้กลัวฝนกลัวอะไรอีกนะฮะ
นี่ครับที่สวนทุเรียนของคุณลุงจำรัฐผัดวงนะฮะ
ท่านเป็นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ
คุณลุงจำรัฐไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าถูกคนร้ายบุกเข้ามาในสวน
ขโมยตัดทุเรียนพันหมอนทองสี่สิบลูกคุณ
น้ำหนักประมาณสองร้อยกิโลกรัมรายได้ที่เสียไปนะ
เพราะว่าถ้าทุเรียนเหล่านี้ไปขายคือ สองหมื่น บาทนะฮะ
ทุเรียนปีนี้ราคาดีราคาขายตกกิโลกรัมละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาท
เขาไปขายกันสองร้อยสามร้อยแล้วนะคุณนะกิโลหนึ่งนะฮะ
คุณลุงจำหลัดเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุการณ์นะฮะ
คือคุณลุงเนี่ยปวดหัวคุณลุงก็เลยออกจากสวนทุเรียนเนี่ย
กลับไปที่บ้านเพื่อทานยาแก้ปวดหัวแล้วคุณลุงก็นอนหลับไป
พอตื่นมาตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
คุณลุงก็กลับเข้ามาที่สวนโอ้โหคุณเมื่อคืนปวดหัว
เช้านี้ปวดหัวหนักเลยเข่าซุดอีกต่างหาก
เพราะเห็นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกไว้อีกไม่กี่วันจะตัดขายได้แล้ว
ถูกคนร้ายเนี่ยมาลักลอบตัดคือตัดหน้าไปก่อนด้วยซ้ำนะฮะ
รู้สึกเสียดายมากที่ผ่านมาคุณลุงเขาจะนอนเฝ้าสวนทุเรียนทุกคืน
แต่วันก่อนลุงปวดหัวลุงขอกลับไปกินยาแล้วก็นอนที่บ้าน
มาที่สวนไม่ไหวโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าแค่หนึ่งคืน
ก็จะต้องสูญเสียทุเรียนไปถึง สี่สิบ ลูกแบบนี้นะครับ
คุณลุงบอกว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายต้นทุนในการบำรุงดูแลต้นทุเรียนมาตลอดทั้งปี
ตอนนี้เงินมันศูนย์ไปหมดแล้วกลายเป็นศูนย์บาทไม่มีต้นทุนแล้วนะครับ
ส่วนต้นทุเรียนบางต้นยังเหลือลูกทุเรียนค้างไว้บนต้น หนึ่งถึงสาม ลูก
แค่เอาไว้ให้ดูต่างหน้าเพราะมันยังไม่ทันโตเลย
ไอ้โตเนี่ยคนร้ายมันก็ตัดมันก็ตัดไปแล้วนะฮะ
สงสารนะคุณนะต้องให้ตำรวจรีบตามจับกลุ่มตัวให้ได้
ใช่ค่ะแล้วบอกต้องเอาเงินคืนนะเอาไปขายที่ไหนเอาเงินคืนมาให้หมด